ชายเมืองสิงห์นะคะบันเทิงไทยรัฐก็คิดถึงเช่นเดียวกันค่ะเมื่อวานนะคะ

ค่ะเป็นโครงการเชิดชูเกียรติบุคคลนะคะ
จัดโดยชมรมศิษย์เก่านะคะพอช่าง ห้าเก้าเนี่ยคุณอายังแข็งแรงอยู่เลย
ต้องบอกว่านะคะมีบุคคลหลายแวดวงค่ะ

เดินทางไปร่วมรับรางวัลกันหลายท่านนะคะ
พระเอกรุ่นเก่านะคะยอดชายเมฆสุวรรณค่ะ
ภูมิกับรุ่นใหญ่เตะปี๊บดัง โอ้โห
อาฉลองพักดีวิจิตรก็มาค่ะ
รวมไปถึงนะคะผู้จัดคนเก่งพี่หน่องอรุโนชานั่นเองค่ะ
ซึ่งภายในงานค่ะคุณอาชายเมืองสิงห์ในฐานะสิทธิ์เก่าพ่อช่างค่ะ
แกก็โชว์ลูกคอร้องเพลงสดเลยคุณผู้ชม
ให้คนในงานได้ฟังกันเรียกว่าไม่บ่อยนะคะที่จะได้ฟังแบบนี้ค่ะ
ความพิเศษคือคุณอาบอกนะคะว่านานทีอาจะมาร้องเพลงแบบนี้
นะคะน้องนัทก็เลยแบบว่าจัดการโชว์เขาเรียกอะไรเก็บภาพนะคะ
ต้องบอกว่าคุณอาเนี่ยแกเฉียบคมไม่เบา ฟังแค่นี้อยากดูแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรอกันแล้วค่ะเอาไปชมเลยค่ะ เรือฐานอากาศตำรวจ ขอให้ทุกคนมีแต่ร่ำแต่รวยอย่าตกอับและอย่าอับจน จากหัวใจแท้จริงจากชายเมืองสิงห์ลูกทุ่งส
ยาใจ บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้ อาลัย และอาวรณ์
ไม่ได้ร้องมานานตอนที่ช่วงโควิดเข้ามาเสียงอาจจะไม่ไม่คงที่
เพราะว่า ต้องร้องออกเทปจากสูงเหมือนคู่แปด

แต่ตัวต่ำลงไม่ไม่เป็นไร ถ้าตัวสูงสูงต้องเบรกบางทีจะไม่ขึ้นนะ
ก็เสียงเพลงนี่แหละมันทำให้เราไม่เครียด
บางทีอยู่บ้านบางทีลูก เขาอยู่ข้างบนเขานั่งแต่งเพลงมั่งออก
พอเขียนอะไรต่ออะไรทำโน่นทำนี่
อะไรแฟนที่ยังคิดถึงชายเมืองสิงห์อยู่ไหมครับ

ใครจะซื้อเพลงไปหรือจะมา ทำดนตรีเพิ่มหรือยังไงไง
ไปร้องที่ไหนประกวดที่ไหนก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้เขา
ที่บอกว่าแข็งแรงอาจจะแบบว่านั่งแบบวิวแชร์ใช่ไหมคะ
แต่คุณอาพูดจาแบบคล่องแคล่วมาก

เปิดดูไทยรัฐทีวีแล้วก็เขียนเพลงแต่งเพลงไปเรื่อยเลย จริง ความสุขของแก

เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า เพลงดังคุณอาเขาอะยังคิดอยู่เลยอะ ขอบคุณมากๆ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไล
แชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ